พาคุณผู้ชมลงไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ชาวบ้านเขามีการไปร้องขอให้ทหารไปตรวจสอบที่วัดแห่งหนึ่งชื่อว่าวัดนางพระยา
เพราะว่าเขามีเรื่องของผลประโยชน์ภายในวัดและพฤติกรรมของเจ้าอาวาส
บุกเข้าไปในกุฏิเจ้าอาวาสไปพบเงินประมาณสองแสนบาท
ถูกวางไว้เกลื่อนกุฏิเลยครับค่ะนะฮะเรื่องนี้ต้องตรวจสอบกัน
เพราะว่าชาวบ้านบอกว่ามันมีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไรนะครับ
กำลังจากมณฑนทหารบกที่ สี่สิบเอ็ด กองทัพภาคที่ สี่ เข้าไปตรวจสอบเงินในกุฏิเจ้าอาวาสวัดนางพระยา
ที่ตำบลปากนครอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
หลังชาวบ้านรอบวัดเนี่ยไปแจ้งถึงพฤติกรรมของพระครูสันติพัฒนาการหรือว่าสงบจิตปัญโย
กุฏิไม่น่าเชื่อคุณผู้ชมพอทหารเข้าไปเนี่ยฮะมีเงินจำนวนมากกระจัดกระจายอยู่ทั่วทั้งกุฏิ
และที่สำคัญไปปะปนอยู่กับเศษขยะในกุฏิด้วยแล้วก็ไม่ยอมที่จะไปปฏิบัติกิจของสงฆ์
อันนี้คือเจ้าอาวาสนะครับแม้ว่าในช่วงเข้าพรรษานี้ก็ไม่ยอมไปปฏิบัติกิจของสงฆ์ด้วย
จากการตรวจสอบพบเงินจำนวนมากกระจัดกระจายอยู่ทั่วกุฏิ
ชาวบ้านจึงเรียกร้องให้ตรวจสอบแล้วก็ไปตรวจนับเงินรวมแล้วเนี่ยเป็นเงินถึง สองแสน บาททีเดียวครับ
ขณะเดียวกันก็เรียกร้องให้เจ้าอาวาสอธิบายหน่อยว่าที่มาที่ไปของเงินได้มาจากไหน
เพราะว่าไม่มีการไปจดแจ้งในบัญชีธนาคารหรือบัญชีของวัดแต่อย่างใด
พร้อมกับแจ้งพระครูธรรมานันต์เจ้าคณะตำบลเป็นสักขีพยานไปร่วมกับตัวแทนสำนักพระพุทธศาสนา
เพื่อไปตรวจสอบเงินทั้งหมดว่าได้มาอย่างไร ไปเก็บเอาไว้ที่สำนักงานของรองเจ้าคณะจังหวัดนครศรีธรรมราชก่อน
ไปตรวจสอบที่มาก่อน พร้อมกับยึดตู้เซฟที่เจ้าอาวาสอ้างว่าไม่มีกุญแจไปตรวจสอบด้วยว่าข้างในนั้นมีทรัพย์สินอะไรอยู่บ้างนะครับ
และจากการตรวจสอบบัญชีเป็นสมุดบัญชีของวัดพบว่าเคยมีเงินอุดหนุนเข้าบัญชีมาแล้วหนึ่งล้านบาท
รวมกับของเดิมที่มีอยู่เป็นหนึ่งล้านสี่หมื่นบาทแต่ว่าถูกทยอยถอนออกไปตอนนี้เหลือเพียงหลักหมื่นบาทเท่านั้น
และทางวัดเองก็ไม่สามารถอธิบายเส้นทางของเงินได้ว่าเข้ามาอย่างไรและออกไปอย่างไรเอาเงินไปใช้อะไรบ้าง
สำหรับการตรวจค้นวัดนางพระยาในครั้งนี้นะครับสืบเนื่องมาจากว่าชาวบ้านรอบวัดเนี่ยมีการร้องเรียนการยักยอกผลประโยชน์จากวัด โดยมีวัดวังตะวันตกเป็นต้นเรื่อง แล้วก็ขยายผลไปสู่การตรวจสอบทรัพย์สินของวัดนางพระยาด้วย และการทำนิติกรรมของวัดอื่นๆ ในจังหวัดอีกจำนวนมากทีเดียวนะครับ